เพื่อไทยก็แถลงรับไม้ต่อคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็แสดงความมั่นใจว่า ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ
ก็จะได้นายกรัฐมนตรีแน่นอนนะคะ
นายแพทย์ชนน่านศรีแก้วค่ะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ
ก็แถลงเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลตามวิถีทางการเมือง
ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์
ทรงเป็นประมุขภายใต้เงื่อนไขร่วมรัฐบาล แปด พรรคการเมืองเดิม
ซึ่งรวมได้ สามร้อยสิบสอง เสียง
แต่เสียงส่วนใหญ่ในรัฐสภาไม่เห็นชอบการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบ
จึงส่งผลให้จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้
พรรคเพื่อไทยจะเดินหน้าหาเสียงสนับสนุนจากสมาชิกรัฐสภา

เพื่อให้ได้เสียงเกินกว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง
แล้วจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ในที่สุด
ก็มีการนัดแปดพักร่วมรัฐบาล

เดี๋ยวเรารอผลการประชุมค่ะ
กลัวการโหวตจะออกมาซ้ำรอยเดิม

ประเด็นนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเอามาเป็นโจทย์หลักนะครับ
ในการที่เราจะดำเนินการในการแสวงหาเสียงที่มาสนับสนุน

เพราะฉะนั้นกลไกที่จะต้องใช้ในการแก้ไข ให้ได้มา
ซึ่ง สามร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยเราจะต้องดำเนินการในช่วงนี้
ก็ต้องมีการเจรจาพูดคุยกันทั้งหมดนะครับ
ก็ต้องบอกว่าการหารือกันครั้งแรกนะคะ
หลังจากที่เพื่อไทยเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลของแปดพักร่วม
ต้องจับตานะคะว่าผลการพูดคุยจะเป็นยังไง
เพราะว่ามันมีหลายประเด็นที่จะต้องมีการพูดคุยกัน
อย่างเช่นกรณีมาตรา๑๑๒ซึ่งจะเป็นอุปสรรคหรือไม่
ในการที่จะหาเสียงสนับสนุนเพิ่มเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
ก็บอกว่าวันนี้แหละก็จะเป็นจุดเริ่มต้นในการคุยกัน
ในฐานะแก่นำจัดตั้งรัฐบาลเพื่อหาทางออก
ฝ่าเงื่อนไขจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ออกจากปัญหาเดิม
เพราะว่าประชาชนรอมากว่าสองเดือนแล้ว
จำเป็นต้องตั้ง รัฐบาลให้ได้และนำไปสู่การ แก้ไขรัฐธรรมนูญ ขออนุญาตครับ ยังมีข้อขัดข้อง ครับ
ซึ่งถ้าจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จมติคอรมอวันแรก
เราจะเสนอให้จัดตั้งสสรมาแก้ไขรัฐธรรมนูลทันที
อันนั้นคือเป้าหมายนะคะแล้ววันนี้โจทย์เปลี่ยน
ก็ต้องทำหน้าที่ใหม่พูดคุยกันอย่างเป็นทางการ
ตั้งใจว่าจะต้องเอาให้ผ่าน
เชื่อมั่นว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
เราต้องได้นายกรัฐมนตรีค่ะ ขณะนี้อะไรคือปัญหาแล้วมีหนทางจะแก้ได้ยังไงถ้า
เป็นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองก็ต้องถามพรรคก้าวไกลว่าในตราบที่เราจะไปต่อแล้วก็เป็นรัฐบาลให้ได้ ปัจจัยเงื่อนไขอะไรที่เป็นปัญหาถ้าเกี่ยวข้องกับพรรคไหนพรรคนั้นจะต้องตอบว่าจะคลี่คลายยังไงถ้าจะยืนสามร้อยสิบสองเสียงแบบเดิมก็เราก็ไม่ขัดข้องแต่ต้องบอกให้เราชัดเจนว่า
ที่จะเพิ่มจากนั้นจะมาจากไหนทั้งเนี้ยมันมีเวลาอยู่แค่นี้แล้วก็มีความจำเป็นอยู่อย่างนี้เนี่ย
เราเสนอแล้วเราต้องได้นายกรัฐมนตรีในวันที่ยี่สิบเจ็ดให้ได้

เพราะฉะนั้นเราจะดำเนินการทุกเรื่องทุกขั้นตอน
ที่จะทำยังไงก็ได้ให้ได้รัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตย
เข้าไปร่วมกันจัดตั้งเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้นะครับ โดยวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้จะเสนอชื่อนายเศรษฐาเลยหรือไม่เนี่ยนะคะ เรื่องนี้นายแพทย์ชลน่านบอกว่าเป็นกระบวนการภายในพรรคเพื่อไทย ซึ่งต้องนำเข้าที่ประชุมพรรควันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม เพื่อขอมติรับรอง